ไม่รู้ว่าสายฝนจากพายุฤดูร้อนแล้วก็น้ำจากเทศกาลสงกราน

เขาก็คลุกลุ่นกันมาตลอดเลยนะคะ
มีความเคลื่อนไหวนะคะนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตค่ะ
ออกมาพูดถึงกรณีที่มีผู้ร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
ให้ส่งสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเป็นโมคะ
เรื่องนี้ประธานกรกตบอกว่ารับทราบแล้วแล้วก็เคารพในความเห็นของทุกคนนะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยพูดถึงความกล้าหาในการปฏิบัติหน้าที่
แต่ตอนนี้ก็จะพูดถึงความกล้าหารที่จะถูกตรวจสอบด้วย
เราทำงานด้วยความสุจริตเที่ยงธรรม
แต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้พิจารณาแหละว่าจะเห็นอย่างไร
ส่วนการที่มีผู้ยื่นถอดถอนต่อปปชและขู่ว่าจะฟ้องตามมาตรา หนึ่งห้า
ก็มองว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของผู้ที่มีความเห็นต่างในการตรวจสอบได้ค่ะ
ผมไม่ได้ว่ามองเป็นว่าเป็นการขู่หรือเป็นอะไรนะครับ
ผมคิดว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพของผู้ที่มีความเห็น ว่ากกตทำงานมีข้อบกพร่อง
ข้อบกพร่องนี้เป็นความผิดพลาดหรือเป็นความผิด
ถ้าเป็นความผิดเนี่ยก็แน่นอนนะครับ
ก็ทุกๆคนก็มีสิทธิ์จะตรวจสอบได้
ผลการพิจารณาก็ขึ้นอยู่กับองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณา
กกตถ้าเผื่อต้องไปให้ถ้อยคำปากคำอะไรก็เป็นเรื่องที่ต้องทำตามหน้าที่อยู่แล้วนะครับ
ก็เป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนนะครับที่จะดำเนินการในกรอบของกฎหมาย
นายอิทธิพรยังกล่าวถึงที่ว่าได้รับทราบรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง
มาไม่ทันการนับคะแนนแล้วนะคะ
แล้วก็มอบหมายให้สำนักงานกรกตตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมด้วย
ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร
มีใครบ้างที่ต้องรับผิดชอบและรับผิดชอบอย่างไร
ขณะเดียวกันก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของสำนักงานกรกตล่ะค่ะว่า
ถ้าพบผู้ที่ต้องรับผิดชอบแล้วจะดำเนินการยังไงต่อไป
เช่นการเสนอให้องค์กรที่เกี่ยวข้องตั้งกรรมการสอบไหมหรือว่าอย่างไรนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งกระแสร้อนแรงเหลือเกินจริงพูดกันสองวันก็ไม่จบ
พรรคพลังประชารัฐค่ะที่เขาบอกว่าเขารวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วเนี่ย
นายพุทธิพงศ์ปุณกันกรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐ
และนายธนกรวังบุญคงชนะรองโฆษกพรรคเห็นพ้องต้องกันนะคะว่า
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนหลังวันที่เก้าพฤษภาคมค่ะ

เพราะว่าตัวเลขเก้าอี้สอสอบางพักอาจจะมีการเพิ่มขึ้น
หรือว่าลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง ที่นั่งได้
ก็ต้องรอให้ทุกอย่างนิ่งแล้วก็ชัดเจนก่อน

แนวร่วมของพลังประชารัฐก็พอมีแหละ
เราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สอสอเกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง
จะได้สามารถทำงานในสภาได้ค่ะ
ส่วนนายภูมิธรรมเวชยชัยร้อนแรงมากนะคะ

เราควรจะปล่อยให้พวกนักการเมืองที่ไร้จัญญาบัน
สร้างวัฒนธรรมทางการเมืองที่เอาแต่ประโยชน์ตน
พยายามโยนหินถามเพื่อหวานล้อม
ให้ยอมรับการแย่งชิงอำนาจ
เพื่อยึดครองอำนาจและสืบต่ออำนาจหรือครับ
ใครตระบัดสัตว์ครั้งหน้าอย่าเลือก
อันนี้ก็พูดมาหลังมีกระแสข่าวเรื่องที่ว่า
เศรษฐกิจใหม่จะไปรวมกับพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ส่วนกรณีที่นายปิยบุตรแสงกระหนกกุล
เลขาธิการพักอนาคตใหม่ถูกคอสชแจ้งความดำเนินคดี
ฐานดูหมินสารและนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
กรณีแถลงการยุบพักไทยรักษาชาติ
เจ้าตัวก็โพสต์ข้อความในทวิตเตอร์นะคะว่า
อยู่ระหว่างการท่องเที่ยวกับภรรยา
หลังหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานนี้
ก็พร้อมที่จะไปเดินหน้าต่อเพื่อ
แฮชแท็กอนาคตใหม่

นายปิยบุตรต้องไปพบพนักงานสอบสวนปอทตามหมายเรียกด้วยนะคะ
ส่วนนางสาวพันนิกาวานิชค่ะโฆษกพรรคอนาคตใหม่ก็บอกว่า
ในวันดังกล่าวมีตัวแทนของทูตประเทศต่างๆประสานเข้าสังเกตการณ์
เช่นเดียวกันกับกรณีนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ที่ถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งหก นั่นแหละ

รู้สึกว่าจะมีกลุ่มนักวิชาการที่เคยทำงานร่วมกับนายปิยบุตร
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของนายปิยบุตรที่จะเดินทางไปให้กำลังใจด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกแหละว่าถ้ามีทูตมาสังเกตการณ์

ถือเป็นการล้ำเส้นแทรกแซงหรือว่าก้าวไก่เรื่องของการเมืองอีกหรือเปล่า